ไปดูต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่า

กระสุนมันเข้ามาในบ้านนะคะ
สำหรับบ้านของพี่หม่ำนั่นเองค่ะ
คือบ้านก็สวยบ้านก็หรูบ้านดูแพงทุกอย่างเลย
มีใครคิดไม่ดีกับพี่หม่ำหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย
ด้วยความว่าเมื่อวานนี้พี่มดนะฮะ
คือภรรยาของพี่หม่ำนี่นะคะก็มีการโพสต์รูป

ตื่นมาก็เห็นกระจกเป็นรูแบบนี้
คุณผู้ชมดูสิถ้าเป็นคุณผู้ชมตื่นมาตกใจเห็นไหมตกใจไหมล่ะบ้านตัวเอง
คือก่อนหน้านี้ คุณเอ็นดูนะคะ
พี่มดแฟนภรรยาพี่หม่ำ
เมื่อปีก่อนเคยเจอกระสุนถากเหมือนกันที่ขา
เขาก็เลยตกใจว่าเอ้ามายิงแถวบ้านอีกแล้วหรือเปล่า

จะมายิงนกหรือยิงอะไรก็เห็นใจคนอื่นบ้างนะ
คือกระจกมันเปลี่ยนได้แล้วถ้ามันโดนคนขึ้นมาจะทำยังไง
คือห้องที่โดนนี้นะคะเหมือนฟิลแบบเป็นห้องนั่งเล่นอะคุณ
ผู้สื่อข่าวก็เลยตามไปหาพี่หม่ำแล้วก็พี่มด

หลังจากที่แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดห้อง
ก็ไม่รอช้าค่ะก็เลยแจ้งตำรวจนั่นเองนะคะ
คือพี่หม่ำบอกอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ
คือปีที่ผ่านมาพี่มดก็โดนมาแล้ว
คือกระสุนถากเข้ามาที่ขาอยู่บริเวณสนามย่าหน้าบ้านตัวเอง
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเราทำไมอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยเลยนะคะ

แต่ถ้าที่ผมเดาผมว่ามันน่าจะ น่าจะยิงนกยิงหนูแล้ว

เพราะเมียผมเคยโดนนะครั้งหนึ่งนะปีปีที่แล้ว เออ เออ ใช่ ปีที่แล้วเหตุการณ์ เดียวกันเหรอครับ

อันนี้อาจจะมาลมยิงมาจากไกลเลยคือมันอ่อนแรงมาก

กันกระสุน ก็นั่นแหละก็คิดในใจอยู่
ไม่ห่วงอะไรนะคะแต่ห่วงหลานมาก นะคะก็
ดูหน้าเคร่งเครียดด้วยด้วยความว่าแต่งหน้าพีเรียสด้วย

แต่อย่าเพิ่งตกใจว่ามีเป็นโจรหรือเป็นอะไรจะขึ้นบ้านพี่หม่ำหรือเปล่าคะ

ช้าก่อนเพราะว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปไม่นานเนี่ย
เพราะบ้านนี้รู้ตัวความจริงเกิดอะไรขึ้น

พี่หม่ำถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะคะ ยังไงก็ต้องกราบ
ขอโทษนะครับอาจจะมีการเข้าใจผิดกันที่ได้ลงในไอจีได้โพสต์ไปว่าเป็นลูกกระสุน
ปืนนะครับในบ้านผมที่จริงไม่ใช่ครับคนสวนมันยิงไล่นกพิราบ โอ้เวรกรรมแท้ๆมันเพิ่งมาบอกมันกลัวความผิดครับแล้วขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ภรรยาผมลงโพสต์ไป
นึกว่าเป็นกระสุนปืน ขอโทษอย่างแรงครับผมเข้าใจผิดครับ พี่หม่ำก็ฝากขอโทษมาด้วย เพราะว่าจริงๆโอ้โหก็เป็นความ
เข้าใจผิดแหละ แต่มันอันตรายจริงนะจริงต่อให้ยิงนกพิราบหรือยิงอะไรก็ตาม
คนในบ้านมันเยอะแล้วก็อีกอย่างเขาเพิ่งมีหลานด้วยนะคะ

โอ้โหหลายคนตกออกตกใจแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ